หลายคนให้ความสนใจนะโอ้อยากจะดูรูปจังเลยบรรยากาศในงานแต่งเป็นยังไงบ้างนะคะ
หลายคนก็ร่วมได้แสดงความยินดีเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนค่ะที่แบบอยากรู้เหลือเกินว่าคุณวุ้นเส้นว่ายังไง
แต่เรื่องนี้ขอกระซิบเบาอยากรู้เบาแล้วกันนะคะ
คุณวุ้นเส้นไม่ได้มาตอบค่ะแต่ว่าเป็นเพื่อนสนิท
อย่างคุณไอซ์อภิษดานะคะมาตอบแทนค่ะ
เธอก็ออกมาบอกแบบให้ฟังว่าแบบนี้นะคะว่าเพื่อนของเธอ
แฮปปี้ดีแล้วก็ยังรู้สึกยินดีกับรักครั้งใหม่ของอดีตสามีด้วยค่ะ
เธอจะพูดว่าไงเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอกันค่ะ

และการที่เขาเลือกตัดสินใจอะไรแล้วไอ้ว่ามันผ่านกระบวนการความคิดเขาแล้ว
เขาไม่ได้เด็กแล้วอะเขาโตแล้ว
พี่คิดเขาเป็นคนที่อยากมีลูกอยู่แล้วนะ
ดูจากความรู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนอยากมีครอบครัว เคยเล่นละครกับเขามานานมากแล้วอะเขาก็ไอรู้สึกได้ว่าผู้ชายผู้ชายคนนี้เป็นคนที่แบบ อยากมีครอบครัว อยากมีครอบครัวอบอุ่น อยากแบบมีลูกอะไรอย่างเงี้ยไอว่า แล้วไอก็ดูข่าวตามทีวีเนี่ยแหละตอนที่พี่เขาบอกเขามีลูกนะไอรู้สึกว่าเออเขาดูดีใจ เออ ก็เนี่ยแหละนะไม่

พื่อนสนิทแต่เราเข้าใจคุณวุ้นเส้นนะไม่อยากจะเอามาพูดเกี่ยวกับ
เรื่องนี้หรอกเพราะว่าอะไรพูดไปมันก็ไม่สะดวกใจที่จะพูดจริง
แต่ว่าถ้าเธอเนี่ยกลับมาหรือว่าอะไรยังไงนะนะเราก็จะถามให้ได้คุณผู้ชม